ทำเอาซุปเปอร์สตาร์สาวของเราคุณอ้ำพัชราภาคนลุกสู้
แต่ว่าจะขนลุกสู้เพราะอะไรไปดูคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ

มีคนจมน้ำค่ะ มีคนจมน้ำช่วยด้วยค่ะอ้าวนะคะนี่คือพี่เอสุภาชัยนั่นเองล่ะค่ะ

คลิปนี้ค่ะพี่เอเขาตั้งใจทำมาทั้งนี้ทั้งนั้น
เพื่อโปรโมทละครฟอร์มยักษ์เรื่องแม่เบี้ยนั่นเอง
อย่างที่ทราบนะคะบทบาทในเรื่องนี้
นางเอกต้องเซ็กซี่อยู่กับยุงอยู่กับน้ำนะคะ
แล้วพี่เอก็เลยแบบจัดการคอเวอร์เองเลยค่ะ
cover เพลงนะคะ ประกอบละครเรื่องแม่เบี้ยเนี่ยแหละค่ะให้แฟนคลับได้ดูค่ะ มีอีกคลิปตามมาคุณผู้ชมบอก เลยว่าสะเทือนวงการอย่างมากค่ะ แต่ก่อนจะไปดูคลิปนะคะที่ฉันอยากให้คุณผู้ชมเตรียมปากกาไว้ในมือก่อนค่ะ ค่ะ ยังไง เจ้
ว่าตรงไหนที่ไม่เหมือนกับต้นฉบับนะคะ
กับลีลาการขูดมะพร้าวในตำนานจากละครเรื่องแม่เบี้ย
พี่เอจะปัวหรือเปล่าเตรียมวงจ้ะไปดูค่ะ

เออนะคะคุณผู้ชมนี่วงเลยนะคะ
คือนางเอกที่เล่นเรื่องละครเรื่องแม่เบี้ยเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยค่ะ

ใช่นะคะคุณผู้ชมวงไปเลยนะคะว่าตรงไหนไม่เหมือน

ติ้งได้แอคติ้งจะบอกว่าเกินกว่าน้องนาวนะ
ใช่นะคะเรียกว่าปั๊วปังมากจริงนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการทุ่มเทนะคะของผู้จัดนะคะพี่เอสุภาชัยค่ะ
ติดตามดูค่ะคิดว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยจะออนแอร์แล้วนะคะ
สำหรับละครเรื่องแม่เบี้ยของพี่เอนั่นเองค่ะ
ผู้จัดทุ่มขนาดนี้บอกเลยว่าเรื่องนี้สนุกครบรส